พูดถึงพี่บอลพี่บอลเชิญยิ้มเมื่อวาน
เมื่อวานเรานำเสนอไปใช่ไหมที่แกแบบไลฟ์สดกับพี่นุ้ย
พูดเรื่องตัวเลขอยู่ อ่าแปดศูนย์แปด
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
แล้วก็มีดาราศิลปินหลายคนที่ปัง
ฟังแบบว่าตรงหลายคนนะคะ
อย่างที่บอกไปคนแรกพี่บอลเชิญยิ้มกับพี่นุ้ยเลยค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนลอตเตอรี่ออกเนี่ยคุณผู้ชมออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนค่ะ

มีหลายตัวเลยคุณผู้ชมเราย้อนกลับไปดูนิดนึงหน่อย

จบจริงมันออกจริงอะพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมคือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เรียกว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่บอลปังมาก
เพราะว่าเมื่อวานแกจุดทูปกลางแจ้ง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังวันอื่นนะคะแล้วเลขที่เอามาจากไหนแกเอามาจากไหนนะ
แกเอามาจากไลฟ์สดนี่แหละธรรมดาเลยเออนะคะ
อีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมเห็งมากเต่าภูสินค่ะ
คนนี้นะคะอย่างที่เรานำเสนอข่าวไปตระเวนทำบุญหลายที่หลายทางมากค่ะ
ไหว้นับถือพญานาคค่ะและก็ล่าสุดคุณผู้ชม
เลขทะเบียนรถขนลุกไปเลยป้ายแดง
อันนี้คุณผู้ชมเปิดมาดูเนี่ยค่ะ
เข้าข่ายเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งเลขแปดสามไปเลยค่ะ
ตามมาติดกับคนนี้เช่นเดียวกันคุณฟิล์มรัฐภูมิ
เรียกว่าผ่านนาทีการแบบผ่าตัดหัวใจมานะคะ
ลาล่าสยามค่ะพี่ลาล่าลงคลิปค่ะที่วีดีโอคอลกับคุณฟิล์มนะคะ
บอกว่านะคะตัวอายุอนามของตัวเขาเองสามแปดนะคะ
กลับไปกลับมาก็แปดสามให้โชคกันปังไปเลยว่าอย่างนั้นค่ะ
ซึ่งสาวลาล่านะคะขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวพญานาคก็เขียนแคปชั่นแบบนี้เลยค่ะ
เลขวันเกิดลูกชายเธอก็คือหลานเธอนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เมื่อวานครบ ยี่สิบสี่ วันพอดีเนี่ยแหละค่ะ
ขนลุกเลยปังเลยนะคะได้ทั้งสองสี่ได้ทั้งแปดสามสามแปดว่ากันไปค่ะ
คนปังพาเฮงอีกคนค่ะคนนี้อิงฟ้าวราหะ

จากเขาจะเป็นเสียเบิ้มแล้วดิฉันยกให้เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง

ฟ้าบอกว่างวดนี้หนูว่าสี่สองอย่างนี้เลย

น้องบอกว่ารู้สึกมีความรู้สึกว่าสองตัวงวดนี้จะออกสี่สอง

คลิปนี้คนแชร์เยอะมากแล้วงวดหน้าตามอิงฟ้าได้เลย
ต่ออีกคนนึงคุณหนิงปณิตา
จำได้ไหมที่พาไปขอพาคุณเข้มไปขอขมาไอ้ไข่อะ

เลขปลายประทัดเนี่ยคุณผู้ชมเราเสนอข่าวไป
นิงก็ขนลุกเพราะว่ามันตรงเลยเนี่ยคุณผู้ชมดู

แล้วล่าสุดดิฉันเจอเพื่อนเขาเมื่อเช้า
หญิงถูกแน่นมาก

คนซื้อเป็นก็เอาไปสลับเลขหน่อยแล้วก็ไปดูตามแผง
ผู้จัดการเข้มที่ชื่อตั้มหนึ่งแสนบาทจ้ะ
ที่คุณอ๋อมสกาวใจค่ะกับน้องกระดิ่งคุณผู้ชม
คราวนี้หนักมากนะคะในโหลกระดิ่งมีเลขที่ปรากฏชัดคือศูนย์ สาม สี่ค่ะ
มันมีเลขแปดซ่อนมันมันอยู่นิดนึงอะอยากให้วงกลมจังเลยอะ
นิดนึงอะเลขแปดอะเออนะคะที่ซ่อนอยู่คุณผู้ชม
คือปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
ตาดีก็คือรับไปจุกเลยนะคะ
ตาไม่ค่อยดีเนอะ เออว่าตามนั้นนะคะ

เป็นล้านเลย คือคนอะไรถูกล้านสี่
เรียกว่านะคะก่อนหน้านี้ที่ไปไหว้ทาเวชสุวรรณเจิมหน้าผาก
รับพรแบบเฮงปังไปเลยคุณผู้ชม

ถูกลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ด้วยนะคะ